เดี๋ยวไปกันต่ออีกหนึ่งที่คุณผู้ชมค่ะพาไปดูพิธีสมโพธิ
พระโพธิสัตว์กวนอิ่มพันพระหัสครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
งานนี้ค่ะจัดขึ้นที่บริเวณลานพิธีสาราโรงช้างศูนย์ศิลปาชีพบางไซ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏนะคะ
อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็จัดมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นปีที่สิบแปดแล้ว
เพราะฉะนั้นตามคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มไปดูงานนี้กันเลยค่ะ
เชิดสิงโตแห่มังกรถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
ภายในพิธีสมโพธิพระโพธิสัตว์กวนอิมพันพระหัตถ์ครั้งที่สอง

พระบรมราชินีนาฏจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ประดิษฐานองค์จำลองของเจ้าแม่กวนอิมณพระตำหนักชั่วคราว
โดยมีศาสตราจารย์พิเศษนายธานินไกรวิเชียร
อดีตองค์คมนตรีเป็นประธานจัดงาน
เครื่องสักการะบูชาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง
ที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างสวยงาม
ทั้งหมดคือผักผลไม้อาหารหวาน
ที่ทำจากงาและถั่วนำมาปั้นเป็นรูปสัตว์ต่าง
โดยภายในงานปราศจากเนื้อสัตว์ทุกชนิด
ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ
ในการบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิ่ม

มาประดิษฐ์เป็นบายสีอย่างงามวิจิตรแบบไทย
และทำตัวมังกรสัตว์มงคลตามความเชื่อของคนจีนอีกด้วย
สำหรับพระโพธิสัตว์กวนอิมพันพระหัตถ์
แกะสลักด้วยไม้จันเหลืองอายุกว่า หนึ่งพัน ปี

โดยผ่านฝีมือของนายถูเจีย
ศิลปินแกะสลักไม้มือเอก
สถาบันแกะสลักโออามิงชิง
แห่งนครเซี่ยงไฮประเทศจีน
ที่เป็นตัวแทนรัฐบาลและประชาชนชาวจีนจัดสร้างถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในวโรกาสมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพัน
ตัวเลขที่มีความเชื่อมโยงกัน
คือองค์เจ้าแม่กวนอิ่มมีความสูงหกเมตร
เพื่อให้เท่ากับการเฉลิมพระชนมพันศา
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบ หก รอบ
น้ำหนักรวมของเจ้าแม่กวนอิ่ม ห้าพันสามร้อย กิโลกรัม
อันมีความหมายว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครองราชมาทั้งสิ้น ห้าสิบสาม ปี
และเพื่อเป็นการแสดงความปลื้มปิติยินดี
ของประชาชนชาวจีนที่มีต่อในหลวงราชการที่เก้า
อีกทั้งยังเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างสองประเทศ

ในพระมหากรุณาธิคุณของประชาชนชาวจีน
ที่ได้พึ่งพระบรมโพธิสมภาร
อยู่ในประเทศไทยด้วยความผาสุขร่มเย็นตลอดมา
คือการจัดงานวันนี้ก็เป็นการบวงสรวง ท่านเจ้าแม่กวนอิม
แล้วเราก็ได้ทำมาอย่างนี้ ทุกปีนะฮะปีละสองครั้ง
วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
กันยายนทุกปีครับ
เป็นการบวงสวง ท่านเจ้าแม่ กวนอิม
การจัดงานสมโพธิในครั้งนี้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบแปด
เพื่อก่อตั้งเป็นมูลนิธิพระโพธิสัตว์กวนอิมพันพระหัส
ต่อยอดให้ผู้มีจิตศรัทธาที่เลื่อมใสต่อองค์เจ้าแม่กวนอิ่ม
ได้ร่วมสร้างพระตำหนักถาวรบริเวณริมน้ำเจ้าพระยา
ภายในศูนย์ศิลปาชีพบางไซแห่งนี้
ส่วนเรื่องแบบนั้นนะ เราก็ได้ให้ท่านอาจารย์เผ่า
ซึ่งมาจาก มหาวิทยาลัย ศิลปากรด้วยนะฮะ เป็นผู้ที่ออกแบบ
โดยที่เรียกว่าเราต้องการจะให้เป็นแบบที่

ส่งเสริมทั้งศิลปะวัฒนธรรมทางด้านไทยด้วย
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมีเชื้อ กลิ่นอายของ
ของศิลปกรรมจีนเข้ามาด้วย
ปัจจุบันพระโพธิสัตว์กวนอิมพันพระหัตถ์
ประดิษฐานภายในห้องกระจกอย่างดี
และมีการติดตั้งเครื่องปรับอุณหภูมิและความชื้น
เพื่อรักษาเนื้อไม้ให้มีความคงทนถาวร

กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่ประชาชนชาวไทยและชาวจีน
ตลอดจนชาวต่างชาติที่เลื่อมสายศรัทธา

ได้เดินทางมาสักการะบูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต

ที่ประดิษฐานภายในเมืองกรุงเก่าแห่งนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน